มาดูที่เรื่องของโควิดสิบเก้ากันบ้าง
เมื่อวานวันที่หนึ่งเป็นวันแรกที่กระทรวงสาธารณสุขมีการเพิ่ม
เจอจ่ายจบหมายความว่าอาการไม่ได้หนักมาก
เมื่อวานไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าแต่ละโรงพยาบาลเขามีการเตรียมพร้อม
บรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เริ่มดูกันที่ขอนแก่นกันก่อนคุณผู้ชม
เขาเรียกมาตรการนี้ว่าเจอจ่ายจบนะฮะ
อย่างที่โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยเมื่อวานมีผู้ป่วยโควิดเข้าไป
รับการตรวจแล้วก็มีผลยืนยันว่าเขาเป็นโควิด
แล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้ประมาณสามสิบคน
ผู้ป่วยต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์นะฮะ
ว่าเป็นผู้ป่วยที่ถ้าเกิดก่อนอันนี้คือไม่ได้มีอาการ
ก็คือสีเขียวใช่ไหมฮะมีอาการเล็กน้อย
รวมทั้งมีความพร้อมในการที่จะไปรักษาตัวที่บ้าน
แต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางโรงพยาบาลขอนแก่นก็ยืนยันว่ามียาฟาวิพิราเวียเพียงพอ
ในการที่จะส่งไปให้ผู้ป่วยนะครับ

ก็มีความเสี่ยงสูงก็ต้องเข้ากระบวนการรักษาแบบเดิมต่อนะครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เองคุณผู้ชมนะฮะการรักษาแบบนี้ตามโครงการนี้เจอจ่ายจบ
ตะก้าเนี่ยยื่นออกไปรับใบรับยาแล้วก็จ่ายยาให้กับผู้ป่วยแบบนี้เห็นไหมเนี่ย
ก็มีการพูดคุยกันห่างแบบนี้ยื่นเอกสารหรือว่ายื่นยาให้ผ่านทางตะก้า
ที่เขาต่อไม้เอาไว้นะครับบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นครับนะฮะ
ส่วนที่สำนักงานแขวงเมงรายอำเภอเมืองเชียงใหม่เองเขาบอกว่าจุดนี้
ยังคงมีประชาชนไปรับการตรวจเยอะถ้าพบเชื้อแพทย์ก็จะมีการประเมินอาการจ่ายยาตามอาการ
ทั้งยาฟาวิพิราเวียแล้วก็ให้กลับไปรับประทานที่บ้านแล้วก็รักษาตัวที่บ้านต่อไป
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการเตรียมพร้อมที่โรคโควิด สิบเก้า จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะฮะเพราะว่า
ก็ปรับรูปแบบกลายเป็นแบบ โอ พี ดี นะฮะแล้วก็ไปดูแลอาการที่บ้านกันต่อ